ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งที่นนทบุรีนะคุณนะ
มีพนักงานร้านสะดวกซื้อเดินออกมาทิ้งขยะ

ก้าหนึ่งคุณผู้ชมฮะมีเหมือนเป็นตะก้าเด็กอะ
แต่มีผ้ายันสีแดงคลุมเอาไว้
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องไปเปิดตระก้าดู
ตอนแรกคิดว่าจะมีเหมือนศพเด็กร่างเด็ก เจอแต่อุปกรณ์เกี่ยวกับเด็กคุณ แล้วพอเปิดถังขยะดูก็เจอพวกกางเกงใหม่ๆเลยนะ เจอเสื้อเหมือนเป็นเสื้อกล้ามผู้หญิง นี่ยังงงกันอยู่นะว่าตกลงเป็นอะไรกันแน่นะครับตอนแรกนะคนที่เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อที่มาทิ้งขยะเออนี่เจอกระเป๋านะ อา ค่ะ เปิดเนี่ยถังขยะเขียวดูแล้วโอ้โหตก
ใจสิครับเห็นผ้ายันแดงๆคลุมตะก้าสีฟ้านี้ไว้คิดว่ามีศพเด็ก นะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเข้าตรวจสอบนะฮะกระเป๋าตรงนี้นะครับ
ก็อย่างที่เห็นเลยว่ามีอะไรอยู่บ้างนะฮะ
จุดทิ้งขยะตรงนี้หลังร้านสะดวกซื้อ
ใกล้เทศบาลเมืองบางกร่างถนนท่าน้ำ
วัดโบดตำบลบางกร่างอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะกู้ภัยก็หนาวร้อนเหมือนกัน
ว่าตกลงแล้วเขาเอาอะไรมาทิ้งกันแน่นะครับ
ก็ไอ้เนี่ยตะก้าผ้าสีฟ้ากว้าง ห้าสิบคูณสามสิบ เซนด้านใน

ข้างกันพบรองเท้าเด็กสีขาวอีกหนึ่งคู่นั่นวางอยู่
ไม่เจอตัวเด็กทารกไม่ทราบใครเอาอุปกรณ์เหล่านี้มาทิ้งไว้
อกจากนี้ในถังขยะพบกางเกงขายาวสีดำสองตัว
กล้ามสีเทาอีกหนึ่งตัวถูกทิ้งไว้เหมือนกันนะครับ

เมื่อกี้เห็นแล้วผ้ายันสีแดงนะฮะผ้าผืนใหญ่เลย
พนักงานร้านสะดวกซื้อเล่าให้ฟังบอกว่าออกมาทิ้งขยะหลังร้าน
สายตาเหลือไปเห็นตะก้าผ้าสีฟ้าวางอยู่
แต่น่าแปลกใจมากเพราะว่าไอ้ที่มันสะดุดตามาก
คือผ้ายันสีแดงคลุมเอาไว้ด้วย
ด้วยความตกใจวิ่งหนีเลย
แจ้งตำรวจให้ทราบทันทีนะครับ
ใครอะซักไว้ ออกมาทิ้งขยะเหรอ?

แล้วหนูออกมาโยนของตรงนี้

แล้วหนูก็ยังทักน้องอยู่เลยว่า
ตรงนู้นของใครใครอะซักไว้
ของของใครอ่าแล้วได้

เดินแล้วก็เดินไปตรงนู้น

เอาผ้าผ้าแดงผ้ายันคุมเอาวางไว้เหรอ
ตอนนั้นหนูไม่รู้ว่าหนูวิ่งอย่างเดียวเลยหนูกลัว

เห็นพยันนี่ก็กลัวแล้วนะคุณนะ

แต่ทีนี้ตำรวจต้องสอบต่อต้องสืบต่อคุณ

ถ้าจะเป็นของที่ผู้ปกครองใช้แล้วกับเด็กนะ

มันไม่ใช่เพราะดูสิตะก้าสีฟ้าก็ยังใหม่
กระเป๋าเป้สีชมพูของเด็กก็ยังใหม่

หรือว่ามันคือเขาแบบเหมือนกับไม่ใช้แล้วอะ
คือโอเคเข้าใจแหละว่าเป็นของใหม่แต่คือเขาไม่ใช้แล้วหรือเปล่า

แล้วมันมีผ้ายันมารวมอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
เสื้อผ้าลักษณะกางเกงยังใหม่เหมือนกัน

ข่าวนี้ความพีคอยู่ที่พยันอย่างเดียวเลย
เออนะฮะต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะครับ
ใช่ค่ะแหมสังคมไทยยึดโยงกับความเชื่อเนอะ
พอมีอะไรแบบนี้คนก็เลยจะแบบเอ๊ะมันจะเป็นเรื่องหลอนอะไรหรือเปล่า